ดูเรื่องที่เกริ่นเอาไว้เลยค่ะตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด
ตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดสนที่กำลังกันกับตำรวจสภร้อยเอ็ดนะคะ
มีการปิดล้อมจับกลุ่มเอเย่นค้ายาบ้าค่ะเป็นการจับกลุ่มกลางแยกไฟแดงนะคะ
สามแยกไฟแดงที่ร้อยเอ็ดและการจับกลุ่มครั้งนี้
ก็ได้ของกลางเป็นยาบ้าร่วมแสนเม็ดค่ะ
นะครับ กำลังจับผู้ต้องหาอยู่นะครับ นะครับ
เมื่อสักครู่เสียงปืนเสียงอะไรสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ
นี่เป็นนาทีที่มีการปิดล้อมจับกลุ่ม
นะคะรถสีดำตอนที่จอดติดไฟแดงอะค่ะนะคะเป็นการจับกลุ่มกลางสามแยก
ถนนปัธมานนท์ตัดถนนบายพาสตัดใหม่ที่ตำบลเมืองเหนืออำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นภาพเมื่อ วานนี้ช่วง เย็นๆนะ คะ ผู้ต้องหาสามรายค่ะ เป็นผู้ชายสอง ผู้หญิง หนึ่ง ก่อนที่จะมุ่งหน้าตลาด คณ วี มุ่งหน้า ไป ที่บิ๊กซีร้อยเอ็ด
รับยาบ้ามาจากเอเย่นรายใหญ่แสนเม็ดแล้วก็เอาไปพักไว้ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
หลังจากนั้นขนย้ายไปส่งลูกค้ารายย่อยในพื้นที่ตัวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ซึ่งทั้งสามรายก็รับสารภาพบอกว่าเอายาบ้าไปเก็บไว้ที่ห้องพักในอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
เพื่อรอส่งมอบให้กับเครือข่ายจริงก็เลยมีการควบคุมตัว
ไปที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อขยายผลเครือข่ายที่เกี่ยวข้องและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
นี่เอารถไปล้อมจับกลางแยกเลยค่ะ